มาตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นกับนายจรุชาติมาสทองนะฮะ
เป็นพยานปากสำคัญของในบอสอยู่วิทยานะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขามีเรื่องของรถจักรยานยนต์เฉียวชนกันจนตัวเขาเสียชีวิตเนี่ย
มันจะเกี่ยวไม่เกี่ยวกับการเป็นพยานปากเอกในคดีของในบอสอยู่วิทยาหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ตำรวจเขากำลังไล่ตรวจสอบอยู่ถึงขั้นอายัดศพเอาไว้ตามคำสั่งนายก
เพื่อเอามาผ่าชนะสูตรรอบสองนะครับว่าการเสียชีวิตเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
อืมอุบัติเหตุจริงจริงหรือว่ามันมีอะไรเคลือบแฝงหรือไม่ค่ะ
จะเป็นฆ่าปิดปากหรืออะไรยังไงหรือเปล่าวันนี้แถลงแล้วนะครับ
หลังจากได้รับศพมาเมื่อวานนี้ไปขอจากทางญาติญาติมาที่จังหวัดเชียงราย
มาที่เชียงใหม่นะจุดที่เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์นะครับ
ก็แถลงร่วมกับคณะแพทย์ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
หลังจากผ่าชนะสูตรศพครั้งที่สองของนายจรุชาติมาสทองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้รับศพมาเมื่อคืนนี้นะครับ ซึ่งจากการผ่าชนะสูตรครั้งที่สองนะครับ
ทางแพทย์บอกว่าการผ่าครั้งที่สองนี้ ได้เก็บข้อมูลรายละเอียดต่อเนื่องจากการผ่าชนะสูตรครั้งแรก
โดยการผ่าศพนายจารุชาติมาสทองครั้งที่สองอย่างละเอียด
ไม่พบบาดแผลที่เชื่อว่าผู้ตาย เสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกายมาก่อนอันนี้แพทย์บอกนะครับ
และจากการตรวจสอบแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึงสองร้อยสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็เหมือนที่นายสมชายที่เป็นคู่กรณีกับเขาบอกว่าไปเจอกันที่ร้านอาหารมีการไปดื่มเหล้าอะไรกันมาก่อนนะครับ
ทางแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรศพนะครับบอกว่าหลักฐานที่พบจากการผ่าชนะสูตรนั้นทำให้เชื่อว่า นายจรุชาติเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากการกระแทกล้มครูดกับวัตถุผิวหยาบนะ
ส่วนประเด็นสงสัยที่ว่าถูกซ้อมก่อนเสียชีวิตหรือไม่เนื่องจากพบซี่โครงด้านหลังซี่ที่หกด้านซ้ายหัก
ชี้แจงว่าอาจเกิดจากการบีบมากกว่าการกระแทกโดยตรงมีความเป็นไปได้ว่าร่างกายถูกกระแทกแล้วเกิดแรงบีบของอวัยวะในร่างกายจนไปบีบให้ซี่โครงหัก

ข้อมูลต่างที่ได้มาจากสื่อหรือพยานแวดล้อมอื่น

ลี่คลายให้หมดแล้วจากผลการผ่าชนะสูตร

เอาบาดแผลหลักๆเลยนะคะ
ก็คือจะมีบาดแผลถลอก
เป็นปื้นใหญ่ที่บริเวณศีรษะด้านซ้าย

แล้วก็พอผ่าตรวจเข้าไปข้างใน
ก็พบว่ามีเลือดออกที่บริเวณฐานสมองจำนวนเยอะนะคะ
เนื่องจากว่าที่บริเวณฐานสมองเนี่ย

อวัยวะที่ใช้สำหรับการ ดูแลควบคุมการทำงานของหัวใจ

เพราะฉะนั้นการมีเลือดออกในบริเวณนั้นเนี่ย
จะทำให้เสียชีวิตได้ค่อนข้างเร็วค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็จะมีกระดูกซี่โครง
ที่บริเวณด้านหลังด้านซ้ายหักหนึ่งซี่
เป็นลักษณะของการหักก่อนเสียชีวิต
แล้วก็มีกระดูกซี่โครงอีกหลายซี่ด้านหน้าหัก
แต่ว่าเป็นลักษณะของการหักในช่วงที่เขาเสียชีวิตแล้ว
หรือกำลังจะเสียชีวิตเข้าได้กับการที่มีการปั๊มหัวใจเพื่อการกู้ชีพ
ที่ม้ามเนี่ยเป็นม้ามแตกสองที่
มีเลือดออกในช่องท้อง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร
ก็ได้มีการผ่าตรวจเพิ่มเติมในบริเวณลำคอ
รอยช้ำไม่มีเลือดออกบริเวณกล้ามเนื้อคอ
ไม่มีร่องรอยของการบีบคอหรือการทำร้ายบริเวณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปเรา พูดคุยกันแล้วก็ ร่วมกันสรุป
สาเหตุการเสียชีวิตก็คือมาจากการที่มีเลือดออกที่บริเวณฐานสมองค่ะ
เนื่องจาก การที่คือเนื่องจากว่าเราเห็นปลื้มใหญ่ที่บริเวณนี้
และบริเวณนี้ลักษณะมันเหมือนกับเอาบ่า
แล้วก็ที่บริเวณนี้ลงไปที่วัตถุที่ไม่มีคม
แล้วก็มีการสะบัดเกิดขึ้นทำให้มีการ ปริของเส้นเลือดที่บริเวณฐาน
มองแล้วทำให้เลือดออกที่บริเวณนั้นเสียชีวิต
เหตุของการตายถ้าทางทางนิติเวชก็เมื่อกี้ได้ได้ปรึกษาหารือกัน
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีเลือดออกตรงฐานสมองนะฮะ
ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญของร่างกายเพราะเป็นจุดศูนย์รวมของ หายใจกับหัวใจที่การเต้นนะครับ
นั่นก็คงจะเป็นสาเหตุของการตายของของผู้ป่วยจากการผ่าตัดโดยนิติเวชนะครับ มันไม่ใช่การกระแทกอย่างแรงที่บริเวณศีรษะค่ะ มันเป็นการสะบัดอย่าง
ซึ่งมันเข้ากันได้กับตรงที่มีบาดแผล
ตามทฤษฎีเลยนะคะถ้าเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ย
แค่เตะที่บริเวณนี้มีการสะบัดก็สามารถทำให้เกิดเส้นเลือดแบบนี้ขาดได้แล้ว
หรือการเตะที่บริเวณปลายคางนะคะหรือการกระแทกบริเวณนี้
ขอให้มีแค่เขาเรียกว่ามีการ เงยหน้าอย่างแรงและมีการสะบัดเป็นอันใช้ได้
บาดแผลสอดคล้องกับการที่มีการครูดไปกับวัตถุแข็งไม่มีคมที่มีผิวหยาบ
พี่ขออนุญาตไม่ใช้คำว่าอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่าในเชิงนิติเวชเราไม่ฟันธงว่าเป็นอุบัติเหตุหรือไม่
เพราะเราตรวจแต่ศพเราไม่ได้เห็นเหตุการณ์
กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจนะแต่ผลที่เพิ่งออกมาสักครู่ซึ่งมันสามารถอธิบายได้ว่าทำไม คนนี้ถึงได้หน้าสะบัดอย่างแรงเพราะว่าเขามีแอลกอฮอล์มากกว่าสองร้อย
ผลสาเหตุการตายก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือเป็น อ่า
เป็นเลือดออกที่บริเวณ รอบๆก้านสมองนะครับ
เหมือนกับครั้งแรกครับ นะครับส่วนผลอย่างอื่นก็ยังเจอ
ม้ามฉีกก็ยังเหมือนเดิมนะครับ กระดูกซี่โครงหักเหมือนเดิมครับ
แต่ว่าเลือดในท้องอะไรพวกนี้มันมีการล้างเช็ดไปหมดแล้วเราก็ไม่เจอครับ
แต่ทีนี้ค่ะนายจรุชาติมาสทองผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ยนะคะครับ
มันมีหลายเรื่องที่ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นเรื่องบังเอิญ
แต่เป็นเรื่องบังเอิญที่นำมาซึ่งคำถาม ซึ่งประชาชนอยากได้คำตอบ
ต้องมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อตอบคำถามนี้เรื่องบังเอิญที่ว่านี้มีอะไรบ้าง
เรียงแบบนี้นะคะ เรื่องบังเอิญแรกก็คือ อยู่ดีดีนายจารุชาติมาศทอง
มาเป็นพยานในคดีบอสอยู่วิทยา นายจรุชาติออกมายืนยันว่า
ขับรถตามหลังดาบตำรวจวิเชียนในวันเกิดเหตุ แล้วให้การว่าดาบตำรวจวิเชียน
เปลี่ยนเลนจากซ้ายไปขวาสุดจนทำให้รถของในบอสพุ่งชน
แต่นายจารุชาติโผล่มาให้การหลังเกิดเหตุตั้งแปดปีนะคะ
อันนี้คือเหตุบังเอิญแรกนะคะ เหตุบังเอิญที่สองที่ถูกตั้งคำถามก็คือ
นายจรุชาติบังเอิญรู้จักกับนายชูชัยเลิศพงศ์อดิศรซึ่งเป็นอดีตสว
และเป็นประธานสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ยูไนเต็ด คือนายจรุชาติมาทำงานให้กับนายชูชัย
ซึ่งก็อ้างว่าเจ้าของร้านกุ้งเผาที่อำเภอสรรกำแพงฝากงานให้ มันเลยทำให้ต่อเนื่องกับเรื่องบังเอิญที่สามอะค่ะ
ที่นายชูชัยคนนี้บังเอิญรู้จักกับนายเฉลิมอยู่วิทยาพ่อของในบอสอยู่วิทยา
เพราะว่าได้รับเงินสนับสนุนทีมฟุตบอลสิบล้านบาท
คือตอนนั้นนายจรุชาติก็ยังทำงานให้กับนายชูชัย เรื่องบังเอิญสุดท้าย
นายจรุชาติบังเอิญเจอกับนายสมชายคู่กรณีที่ร้านคาราโอเกะบังเอิญชวนกันไปเที่ยวต่อ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เฉียวชนกันจนนายจารุชาติเสียชีวิตอืม
แต่นายสมชายคู่กรณีบอกกับตำรวจว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับ
แต่มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยอะไรด้วยบอกว่าเจอกันก่อน
ทักทายกันคุยกันก่อนด้วยทุกความบังเอิญเหล่านี้อย่างที่บอกนะคะ
ทำให้เกิดคำถามตามมานะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสอบอยู่
เพื่อที่จะตอบคำถามคลายข้อสงสัยให้กับประชาชนในสังคมนะคะ
เพราะบังเอิญเป็นพยานปากสำคัญในคดีที่สังคมเคลือบแคลงอยู่ในขณะนี้ ใช่ค่ะ
แล้วนายสมชายตอนแรกดันไปบอกว่าเอาผมไม่รู้จัก ใช่ค่ะ
ตอนแรกตำรวจบอกว่าเอ๊ะหรือว่านายสมชายให้การกับตำรวจยังตกใจยังเมาอยู่หรือเปล่า ครับ
บอกไม่รู้จัก เขาก็บอกว่าที่แรกเขาเมาเขาเมาผมเมาเมามึนมึน
ตอนหลังก็มายอมรับทีนี้ก็เลยต้องอายัดศพแล้วมาผ่าพิสูจน์ใช่นะ
ผลการชนะสูตรครั้งที่สองท่านก็ฟังไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันจะเห็นชัดเจนนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลที่เชียงใหม่นะครับ
อยู่ตรงข้ามร้านสุมินตราคาราโอเกะ จะเห็นภาพนี่ฮะ
ก่อนที่จะไปเฉียวชนกันจนเสียชีวิตเนี่ยนะ นายจรุชาติกับนายสมชายคุยกันอยู่ที่หน้าร้าน
เหมือนกับรู้จักกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่บังเอิญ
แล้วไปเกิดอุบัติเหตุ ที่ถนนห้วยแก้วแบบที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ว่านายจรุชาติ
จะโดนวางยาก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุโดยใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่มที่นายจรุชาติสั่งมา
เพราะวงจรปิดขณะเกิดอุบัติเหตุแรงล้มกระแทก ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่น่าจะทำให้เสียชีวิตได้
ประเด็นหลักที่มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับตัวนายจรุชาติตอนนี้นะครับแบ่งเป็นหลายๆข้อนะครับ
ก็คืออย่างเช่นเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุจริงหรือไม่
ก่อนเสียชีวิต เจอคู่กรณีคือนายสมชายเนี่ยคนเดียวจริงหรือไม่ หรือจะมีคนอื่นอะไรยังไงอีก
มีสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเขาหรือไม่นะครับ โทรศัพท์มือถือของเขาเนี่ยหายไปไหน นะฮะ
เหตุใดเขาถึงได้ไปช่วยงานคนที่ทำงานการเมือง
แล้วก็ไปรู้จักกับกลุ่มของสวเชียงใหม่เขาไปรู้จักไปเจอได้ยังไงนะครับ
แล้วสายสัมพันธ์ก็ยังผูกโยงไปถึงคนที่เขาเป็นพยานปากสำคัญให้อีก
บังเอิญเจอนายชูชัยจริงหรือไม่มีการจัดข้าวจัดของอย่างรวดเร็วหลังจากเสียชีวิต
เอาข้าวเอาของไปคืนให้กับญาติ แล้วทำไมญาติถึงต้องรีบจัดการเผาศพ โดยที่ไม่ติดใจสาเหตุการตาย
แต่ว่าสุดท้ายก็มีการอายัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปคุยกับญาติทำความเข้าใจกับทางครอบครัวของเขาที่เชียงรายได้ศพมาชนะสูตรรอบ
ซึ่งตำรวจจะอายัดศพไว้ก่อนนะฮะจนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะครับคดีนี้จนกว่าจะสิ้นสงสัย
ไปคุยกับเจ้าของร้านอีกรอบนึงนะครับจะได้เคลียร์กันให้ชัด
ในประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหมนายจรุชาติ
อาจจะถูกวางยาในอาหารหรือว่าในเครื่องดื่มที่ดื่มเข้าไป
ก่อนจะขี่จักรยานยนต์ออกไปกับนายสมชายที่นายสมชายบอกว่าเดี๋ยวพาไป
ร้านเขาปิดแล้วพาไปหาผู้หญิงคนหนึ่งไปนั่งกินกันต่อ
แล้วก็เนี่ยรถไปเฉียวชนกันจนเสียชีวิตเนี่ยเจ้าของร้านยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
ไม่มีการวางยาอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าคืนวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายจารุชาติมาที่ร้านเขา สี่ทุ่มห้าสิบนาที
มาถึงมาสั่งเบียร์สองขวด นั่งอยู่ในร้าน อยู่ตรงโต๊ะหน้าสุดฝั่งขวา
ส่วนนายสมชายเนี่ยมาที่ร้านตอนห้าทุ่มครึ่ง มาถึงสั่งเบียร์หนึ่งขวด
นั่งอยู่ด้านหน้าของร้าน ตลอดเวลาที่นายจรุชาตินั่งดื่มเบียร์อยู่
มีพนักงานชื่อน้องเมย์คอยให้บริการรินเบียร์ให้
ทีนี้ประเด็นที่ถูกตั้งข้อสงสัยเจ้าของร้านคาราโอเกะบอกว่าไม่ได้กังวลนะครับ
เพราะไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกกล่าวหาและยืนยันว่าไม่รู้จักใครคนไหนอะไรยังไงทั้งสิ้นด้วย
ใครจะมาตรวจมาสอบอะไรที่ร้านคาราโอเกะแห่งนี้เนี่ยยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่าง
มาทีละขวดนะคะ คือถ้า เวลาเอาปิยะไปให้ไปถึงโต๊ะแล้วก็เปิดให้ลูกค้าเห็นเลยค่ะ เปิด ต่อหน้าเลยค่ะเปิดต่อหน้าแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่คาราแก้วแล้วก็เทให้ลูกค้าเนี่ยเห็นเห็น เลยค่ะ ไม่มีหรอกมั้งเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่หวังยาววางยา เออเปิดต่อหน้าเขา เลยอืม ไม่มีทางเป็นไปได้ไหมแม่ อืมแต่ยืนยันว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้รู้จักกัน ไม่ไม่ค่ะไม่ได้รู้จักกันค่ะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีการแถลงแล้วก็เคลียร์กันไปเป็นป.